อีกคนนึงณเดชนคุกิมิยะเพื่อนเขานั่นแหละนะคะ
ถ้าใครคิดถึงณเดชน์นะเป็นพระเอกที่ติดดินอยู่เหมือนกันนะ
ยังจำได้ไหมภาพนั้นดิฉันประทับใจมาก
เชอรี่ชอบพูดให้ฟังบ่อยถือถุงมะขามเทศขึ้นรถไฟฟ้า
โอ้โหหลายคนประทับใจมากเลย
เพราะคุณติดดินติดดินนะคะ
และล่าสุดเนี่ยทำเอาอะไรนะแฟนคลับใจหวั่นไหวไหวหวั่นนะ
ร้องเพลงดีดกีต้าให้แฟนเพลงฟังแต่ว่าใส่รองเท้าแตะเหมือนเดิม
คือเดี๋ยวเราเนี่ยนะย้อนกลับไปนิดนึงละกันนะคะ
ที่ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยณเดชน์เนี่ยเขาเปิดในทัศกาลภาพถ่าย
จากกล้องฟิล์มเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็เป็นการบันทึกท่องเที่ยวเกาะช้างนั่นแหละ
ซึ่งเป็นภาพในเอ็มวีเพลงเกาะช้างของเขาด้วยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะก็มีภาพจากแฟนคลับผู้โชคดีคนนึงเนี่ย
ที่ได้ร่วมมิตติ้งกับณเดชน์นะคะ
เขาก็ถ่ายภาพประทับใจนี้เอาไว้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูนะคะณเดชน์เนี่ยชิลมากเลย

ก็เลยขอเล่นดนตรีร้องเพลงให้แฟนคลับฟังอย่างเป็นกันเองเลยก็แล้วกัน
แล้วเพลงที่เล่นก็คือเพลงเกาะช้าง

จะเป็นยังไงไปฟังคำตอบจากพี่ณเดชน์กันค่ะ
ดีขึ้นครับ ดีขึ้นแล้ว ผมเหร
ทนไม่ไหวเลยครับ แบงสบายดีนะคะ สบายดีมาก เออน่ารักนะคะดิฉันชอบนิดนึง
แฟนสบายดีไหมสบายดีมาก เออชัดเจนแหละว่าใครคือแฟนเขานะ
นี่แหละนะคะก็ขอให้ยาย่าหายไวเนาะ ใช่ค่ะ